คนที่ชอบดื่มน้ำที่ฮิตตอนนี้น้ำสตรอเบอรี่สด
ตอนนี้เพื่อนก็ชอบเหมือนกันดื่มแล้วมันสดชื่นนะคะ
รู้สึกว่าเฮ้ยมีเนื้อสตอเบอรี่ด้วยรู้สึกดี
เทรนด์ดูแลสุขภาพมาแรงไงน้ำผลไม้ก็เลยได้รับความนิยมนะ
ใช่ค่ะแต่เรื่องนี้ต้องมาเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะ
เพราะว่ามีแม่ค้ารายหนึ่งเขามาร้องเรียนในเฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่ากำลังจะเอาน้ำสตอเบอรี่นี่แหละไปขาย
อยู่ระเบิดซะอย่างนั้นเลยค่ะ
แม่ค้าสาวรายหนึ่งนะคะได้โพสต์ข้อความร้องเรียนผ่าน เฟซบุ๊ก
อ้างว่าได้ซื้อน้ำสตอเบอรี่ชนิดบรรจุขวดมาจำนวนนึงค่ะ

แต่ปรากฏว่าขวดน้ำสตอเบอรี่เกิดการระเบิดขึ้น

ฟองฟู้พุ่งใส่ใบหน้าแล้วก็ร่างกายได้รับบาดเจ็บนะคะ
ต่อมาตรวจสอบดูก็พบว่าสภาพขวดเนี่ย
มีลักษณะบวมจนไม่เหลือเหลี่ยมค่ะ
มีฟองขึ้นแล้วก็รสชาติคล้ายกับนำไปผสมกับโซดา
เมื่อดื่มเข้าไปแล้วท้องเสียนะคะ
ส่วนที่จำหน่ายไปแล้วก็ได้รับการร้องเรียนจากลูกค้ามา
เหมือนกันว่ามีการเน่าเสียค่ะ
ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ผู้คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่รู้สึกประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พาแชร์กันเตือนภัยไปเกือบ สองพัน ครั้งนะคะ
ส่วนก็บอกว่าอาจเกิดขึ้นจากการเก็บรักษาที่ไม่ถูกต้อง

ขณะที่บางรายก็ตั้งข้อสงสัยถึงคุณภาพของสินค้า
แล้วก็การผลิตค่ะว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะเจ้าของโพสต์ก็ออกมาโพสต์

บอกว่าได้แจ้งเรื่องไปยังตัวแทนจัดจำหน่าย
ซึ่งทางตัวแทนก็รับทราบแล้วก็รับปากว่าจะประสานงาน

เพื่อหาสาเหตุของการระเบิดค่ะ
สำหรับการแปรรูปอาหารนะคะตามหลักการวิทยาศาสตร์
น้ำผลไม้ที่มีลักษณะเป็นกรดอ่อน
จะสามารถที่จะเกิดการหมักได้เอง

หรือว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในสภาพไร้ออกซิเจนนะคะ
จนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพขึ้น
พอบรรจุลงขวดแล้วทิ้งไว้นาน

ก๊าซที่อยู่ภายในจะทำให้เกิดการระเบิดได้
ข้อแนะนำก็คือถ้าเปิดขวดแล้วดื่มไม่หมด

ควรเทน้ำผลไม้ทิ้งออกก่อนทุกครั้ง
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้นะคะ